ดิฉันมีเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ชอบทานขนมปังปิ้ง
เดี๋ยวจะพาไปร้านนี้ที่จังหวัดสงขลา
ขนมปังปิ้งธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราไม่นำเสนอหรอก
แต่ว่าร้านขนมปังปิ้งร้านนี้เนี่ยเป็นร้านไม่ธรรมดา

เขาบอกว่าคนพิการคนไร้บ้านทานฟรี
จนกว่าร้านจะเจ๊งเอาสิเจ๊งไม่เจ๊งไปดู
โอ้โหใจปั้มขนาดนั้นเลยเหรอ ใจปั้มมาก
ไปที่ร้านปังปิ้งเตาถ่านลุงช้างเลย
อยู่ริมถนนนวลแก้วอุทิศข้างสำนักงานป่าไม้
เขตเทศบาลเมืองคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่นะคะจังหวัด
สงขลา หาดใหญ่ ขออีกทีได้ไหม ทำไมต้องเป็นสำเนียงแบบนั้นอะ
เอ้าคนส่งกล้าคนหัดเย้ย หัดเย้ย เขาจะเรียกว่า
แต่ถ้าคนทั่วไป โอเค เรียกหาดใหญ่
ดิฉันมีเชื้อสายของคนหาดใหญ่ ก็เลยต้องออกเป็นสำเนียงแบบนี้
ร้านนี้เนี่ยนะเขาขายขนมปังปิ้งอยู่คือมองธรรมดาเนี่ย
ก็เหมือนว่ามันก็ร้านขนมปังปิ้งทั่วไปนี่นะ
แต่ที่สะดุดตาสะดุดใจก็คือป้ายประกาศคุณเห็นไหม
ด้านข้างเนี่ยเขาระบุข้อความไว้ว่าคนท้องคนไร้บ้านคนพิการ
ทานฟรีกินฟรีจนกว่าร้านจะเจ๊ง
โอ้แม่เจ้าคนอะไรจะใจบุญขนาดนี้สุดยอดอะคุณ
คุณทรงศักดิ์อิสระเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขนมปังปิ้งใจบุญร้านนี้นะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าปกติแล้วก็คือมีอาชีพเป็นช่างศักดิ์
เป็นช่างศักดิ์อยู่ในอำเภอหาดเยยนะคะ
อยู่ในหาดใหญ่จ้ะอยู่ในอำเภอหาดใหญ่นี่แหละ
แล้วก็เมื่อเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขากับแฟนก็ตัดสินใจว่าเออมาเปิดร้านขายขนมปังปิ้งเป็นอาชีพเสริมนะ
ส่วนสาเหตุที่เขาขึ้นป้ายแบบนี้ว่าให้ทานฟรีเนี่ยคนท้องคนพิการคนไร้บ้านเนี่ยนะ
เพราะว่าเขาต้องการที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่น
และปกติแล้วเนี่ยจะชอบช่วยเหลือผู้หญิงที่ตั้งท้องเป็นพิเศษอยู่แล้วเขาบอกแบบนี้นะคะ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบแบบชอบเด็กแต่ว่าก็คือไม่มีลูกด้วย
ก็เลยอยากที่จะช่วยเหลือคนท้องนะคะก็เลยขึ้นป้ายไว้รวมไปถึงคนที่ลำบากคนที่พิการคนที่ไร้บ้าน
เขาบอกว่างานนี้คือแบบทำด้วยใจไม่ได้หวังผลกำไรอะไรเลยจริงนะ สุดยอด
และนอกจากนี้นะคะคุณทรงศักดิ์ก็ยังบอกอีกด้วยว่าในแต่ละคืนเนี่ย
จะมีคนท้องมาทานที่ร้านคืนหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า คนคุณ
ใช่ซึ่งเขาก็จะบอกว่าเออมาทานฟรีได้เลยไม่เป็นไรนะไม่ต้องเกรงใจ
แต่ว่าคนท้องบางคนคุณเขาก็จะอุดหนุนเพิ่มไง
เพราะเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรเขายังมีกำลังที่จะสามารถจ่ายได้
นึกออกไหมบางคนเขารู้สึกว่าเออเขาท้องเฉยนะเขาแต่
แต่ว่าเขายังรู้สึกว่าเฮ้ยคุณแบบมาช่วยในการที่จะให้แบบคนอื่นมีความสุขแล้วอะ
เราก็มอบสิ่งดีกลับคืนไปเหมือนกันก็คือเหมือนเป็นการตอบแทนความมีน้ำใจของเขานั่นแหละ
สำหรับใครที่อยากจะไปอุดหนุนขนมปังปิ้งอร่อยแบบนี้นะคุณผู้ชมไปกันได้เลยนะคะ
ร้านปังปิ้งเตาถ่านลุงช้างอยู่ที่เขตเทศบาลเมืองคอหง
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปเลยเขาขายเพียงชุดละยี่สิบบาทอะคุณ โอ้โหขนมปังสองแผ่นนมแน่นๆแบบนี้เลยอะ
ละยี่สิบบาทนะคะยกเว้นที่เป็นหน้าแฮมชีสก็จะเป็นราคาสี่สิบบาท
ตามแต่วัตถุดิบกันไปเนาะแต่ว่าคุณดูนะคะขนมปังปิ้งเนี่ยมันเป็นเมนูที่ทานกันได้แบบทุกเพศทุกวัย
เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ชอบคือร้านเนี่ยเอาจริงกำไรมันอาจจะไม่เยอะมากนะคุณผู้ชม
แต่ว่าความสุขที่เขาแบบเปลี่ยนจากอาชีพช่างศักดิ์มาเป็นช่างคนขายขนมปังปิ้งแบบนี้มันมีความสุขทางใจ
เขาก็เลยอยากจะมอบความสุขนี้ให้กับคนอื่นด้วย
งั้นผมน่าจะได้ทานฟรี
คุณไม่ใช่คนท้อง เป็นคุณอะไร ท้อง ท้องเสีย
คุณไม่ท้องเสียหรอกท้องใหญ่
ท้องใหญ่อย่างนี้ก็คงกินเยอะแน่เลยอย่างนี้เขาไม่ให้ทานฟรี
ทำไม ดูว่ามีอันจะกิน เป็นป๋าป๋าชนะนะ
เอาแต่ผมชื่นชมแล้วผมเชื่อเลยว่าการที่ให้ทานฟรีแบบนี้แล้วเขียนป้ายไว้ว่าจนกว่าร้านจะเจ๊งใช่ไหม
ไม่เจ๊งหรอก ไม่เจ๊งหรอกจริง เหมือนกับแบบว่าตั้งใจจะให้ทานไปตลอดแหละถึงไหนถึงกันเลยอะ
ก็เป็นน้ำใจดีของคนไทยนะคะของพี่น้องชาวใต้น่ารักจริงเลยนะคะ